สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อม
จัดดักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เวลาดีแบบนี้นะคะคุณแม่แล้วก็น้องอภิษค่ะ มาพร้อมกับความสวยสุขภาพดี
แม่ คุณแม่ว่าพี่กาวเนี่ยเขาดูแบบ มีประกายออร่ามีอะไรแบบ อะไรนะ
เห็นนี่แม่จะทักตั้งแต่แรกแม่นะพยายามจะกดเสียงทางเสียงแอป
อยากชมมากเลยเนอะแต่อยากรู้ไงว่าไปทำอะไร
อยู่แล้วนะตั้งแต่ในห้องแต่งหน้า

เดี๋ยวแม่ล็อกเอาไว้นะแล้วเอาพิบจัดการหยิกหยิกหยิกหยิกหยิก

ซาบซ่านสมวัยออร่าจับเป็นประกาย

แม่ไม่ใช่อภิษเพราะฉะนั้นบอกอภิษได้อะ
พิษไปพิษง้างนิ้วจะหยิกหน้านะน้อง
เอางี้วันนี้พี่กาวสารภาพเลย
พี่กาวจะมาเผยเคล็ดลับการแต่งหน้า
ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสวยแล้วก็ราศีจับ
ด้วยการแต่งหน้าแบบปรับคิ้วเสริมโงเห้ง
เห็นเดี๋ยวนี้เขาชอบไปแบบว่ามีคิ้วเติมโงเห้งอะไรกัน
อยากรู้ใช่ไหมอยากอยากรู้เดี๋ยวจะพาไปชมเคล็ดลับกันเลย

แต่จะดีแค่ไหน ถ้าคุณถึงสวยแถมโหงวเฮ้งดีดี
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณตุ่มจิตสุภาที่จะมาบอกว่า
โง่เฮงที่ดีต้องเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับคุณตุ่มกันเลยค่ะ

ใช่แล้ว เสียงดูเย็นอยู่ด้วยแล้วเย็นไม่เหมือนอยู่กับพวกเรานะคะ

ว่าคุณตุ๋มเนี่ยนะ พูดเลยนะคุณแม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสวยและราศีจับเราต้องแต่งหน้าปรับ คิ้ว
คิ้วเราเป็นหน้าต่างของใบหน้าถูกไหม

เป็นมงกุฎของใบหน้าเราต้องเสริมโงเห้ง

คือก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนที่เราจะไปปรับรูปคิ้วอย่างไรก็ตามอยากจะปรึกษาก่อนเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะ ว่าเราจะดูกันยังไงคะคุณตุ๋มค่ะ
โงเห้งก็จะมันก็จะมีการแบ่งส่วนนะคะ

อย่างอายุคนเรานี่นะคะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย

ถ้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า อ่าอย่างคนนี้
อย่างโทษนะคะหน้าผากโทษนะคะจากนี้มาเนี่ยค่ะจนถึงคิ้วเนี่ยค่ะ
อยู่ระหว่างอายุสิบห้าถึงสามสิบค่ะ
อย่างนี้เลยสามสิบมานิดนึงก็ยังอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า

จากห้าจาก สิบถึงสามห้า สามสิบห้า
จนทั้งถึงสี่สิบ ก็จะอยู่ มาถึงใต้ตา ถ้าสามห้าถึงตาแล้ว
อยู่ที่บริเวณตาค่ะตาทั้งหมด

หรือเอาอย่างนี้สาวหมวยอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ?

สวยตามสไตล์แต่โงเห้งอยู่ที่ตา
อยู่ที่ตาตาต้องห้ามแบบว่าเหมือนดูหมองเศร้าเหลืองอย่างนี้เหรอ เวลา เวลาเราจะ
เวลาเราจะมองใครอย่างเงี้ยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากภายในค่ะ นะคะ ถ้าเรา

ถ้าเรามองเขาด้วยสายตาที่มีความเมตตาถูกใช่ไหมคะ
เราก็จะไม่มองแบบว่าลูกกระตาอยู่ข้างบนแล้วก็ตาขาวอยู่ข้างล่างซ้ำ
ตาอยู่ข้างบน ตามองบนอย่างนี้คะ

ตามองคนบนแบบว่าเริ่มไม่พอใจแล้วค่ะ

คือจะต้องดูตรงนี้แล้วข้างล่างอย่างนี้ลงมาก็คือตั้งแต่อายุสามสิบห้า
ไม่ค่ะอันนี้ก็จะจากประมาณอ่าสี่สิบห้า

ไม่ไม่ของแม่ยังอยู่นี่

สมมุติอายุของไอยังเป็นคิ้วแล้วเสริมยังไงอะคะแบบคุณตุ๋ม

เขาเป็นคิ้วสีชั้น แม่เอา

ได้ให้คุณผู้ชมดูด้วย นะคะ

จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของคิ้วค่ะ อยู่ที่ประมาณสองส่วนค่ะ แล้วก็จากปลายนี้นะคะ ถึงปลายหางนี้ค่ะ อยู่ที่หนึ่งส่วนค่ะ
เท่ากับคิ้วทั้งหมดมีสามส่วนเราก็แบ่งแบบนี้ค่ะ
แล้วความเชิดความตรงความโค้ง มีส่วนผลไหมคะ? ความ ค่ะ
มีส่วนค่ะ นี่นะคะ เส้นรอยประตามนี้ค่ะ หัว หัวคิ้วนะคะกับหางคิ้วจะอยู่ ค่ะจุด ท้ายสุด เส้นรอยประ อะไรคะ ต้อง บริเวณเดียวกัน เป็น ระนาบ
เพราะไม่เช่นนั้นบางทีเราไม่มีจุด มัน ก็อาจจะ ไปถึง ไป ค่ะ ไม่มีจุดจบ เลย เลย กนกลายกนก อ๋อ คือบางคนเนี่ยถ้าสมมตินะคะ
คิ้วเขาจบอยู่แค่เนี้ยเราก็วาดมาให้มันเพิ่มได้ไง ค่ะ แล้วโหงวเฮ้งคิ้วที่ดีต้องเป็นยังไงคะ ค่ะ
โงเห้งคิ้วที่ดีเนี่ยนะคะเราจะต้องมีส่วนของหัวคิ้วนะคะใหญ่กว่า ใหญ่ นะคะ ใหญ่กว่าปลาย ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าปลาย
คนมีหมด แล้วถ้าไม่ดีล่ะคะ
ถ้าไม่ดีก็เคยเห็นไหมคะว่าบางท่านเนี่ยคิ้วแตกเห็นไหมคะจะมีขนคิ้วกระจายกระจาย อันนั้นต้องปรับค่ะ กระจาย
จะทำให้ คือถ้าถ้าคิ้วกระจายเนี่ยค่ะ คือไม่มีอำนาจ เมื่อโดนศอกคิ้วแตก

ที่มันแบบเส้นคิ้วลกไปลกมาลกไป
ถ้าคิ้วบางๆฮะเป็นรูปแต่ตัวบางบางแทบจะไม่เห็นคิ้วเลยอย่างนั้นนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหรอคะ ก็ก็เราต้องเสริมนิดนึง ใช่

เวลาเราไปติดต่องานหรือว่าจะไปคุยกับใครนะคะ พอคิ้วเราบางเนี่ย ค่ะ

ส่วนมากเนี่ยนะคะสักคิ้วมาก่อนแล้วนะคะ อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวตามมา
เพราะว่าเราก็ควรจะต้องมาเรียนเรื่องตานิดนึงเพราะมีค่ะบางคนตาก็ตาตก
ใช่ไหมตาตกตาเศร้านะคะ เราก็ตกตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นหรือว่าเพิ่งมาแก่แล้วตก
แก่แล้วตกหนังตาห้อย นี่บางวันต้องถลกขึ้น
อย่างนี้ทำยังไงคะ เราจะหาที่ทำเป็นมูลี่อะค่ะแล้วก็หมุน ไม่ได้
อย่างนี้เรากรีดอายไลเนอร์ให้มันขึ้นไปได้ไหม ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่คุณตุ๋มแล้วอย่างนี้แต่งหน้าตามแฟชั่นล่ะได้ไหม
แต่งหน้าตามแฟชั่นเนี่ยก็ได้ค่ะเพราะว่าเราบางทีเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในวงสังคมใช่ไหม
นั่นนะคะเราก็ตามแฟชั่นได้เลยค่ะแต่ยังไงก็หนีหลักการอันนี้ไม่พ้น
ไม่ได้หมายความว่าแฟชั่นเป็นแบบไหนยังจำได้ไหมคะมีอยู่ยุคนึงนะคะ
แฟชั่นยุคนี้ค่ะยุคนี้ อ่า เส้นเดียว คิ้วคือต้อง ต้องเล็กมากเลยเนาะช่วงนั้น คือ เอาแก้วแชมเปญนะคะ
ไปวางทาบอะค่ะแล้วก็ตีโค้งค่ะ น่ากลัวมากเลยอะ
คุณตุ๋มมันไม่มีผลต่อโงเห้งเหรออย่างนั้นน่ะ มีผลค่ะเพราะว่าพอเราทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
คนก็จะมองว่าเราเป็นคนแบบนั้น แต่จริงๆ อ๋อ คิ้วเล็กๆแล้วโค้ง
นิสัยแบบไหนคะ เหมือนกับเป็นคนที่โอนอ่อนผ่อนตาม แล้วก็จริงจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อืม
ในทีก็คือเขามีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากค่ะ แล้วถ้าสมมติคนที่ไม่กันคิ้วเลย
พวกที่มีเยอะแบบใหญ่เลอะเทอะอะไรอย่างนี้ค่ะไม่กัน
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเขาก็ต้องมีโครงที่เวลาวาดขึ้นมาแล้วต้องเป็นโครงที่ชัดเจนเหรอคะ
โอเคอย่างอย่างนี้ใช่ไหมคะจุดสูงสุดของคิ้วเนี่ยนะคะก็ควรจะอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ระดับ ต่อให้มีขนเยอะๆไรลูกขนตรงนี้เยอะๆไม่เป็นไรเนาะ
แต่ถ้าเอาออกก็จะดีกว่า โอ้ยนี่ถามนี้มันไม่เห็นภาพ
มันไม่เห็นภาพถ้าอยากรู้ว่าอยากปรับแต่งใบหน้าแล้วมันจะดียังไงคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยววันนี้สกาวนะคะ จะให้คุณตุ่มเนี่ยนะคะ ปรับแต่งคิ้วกันสดๆเลย ดีไหม
Perfect แล้วนะแม่ไม่ปรับ เอาไงเอาไง ก็ perfect มากเลยนะ พี่กาวแล้วกันไปลบคิ้วก่อน เอาไงดีอะ เดี๋ยวคุณแม่จัดหานางแบบมา มาดูกันเลยว่าปรับแต่งคิ้วใหม่เป็นยังไง ให้คุณแม่จัดหามาให้